จากหลักทรัพย์บัวหลวงมาพร้อมกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ร่วมรายการสดพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับคุณปิ๊ก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย นะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่รู้สึกว่า โอ้โห ไม่ค่อยไปไหนเหมือนเดิม บวกลบนิดหน่อย นะครับ ก็ทรง ครับสวัสดีครับ ก็ บวกลบนิดหน่อย
อยู่แถวๆนี้คลอเคลียร์อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับแต่ที่น่าติดตามก็คือเมื่อวานนี้นักทุนต่างชาติรู้สึกว่าขายออกมาเยอะเหมือนกัน ครับก็ขายออกมา หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะหนึ่พันสามร้อย ล้านนะ
คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานกลับเป็นนักลงทุนสถาบัน

ยังเข้ามาอยู่นะแล้วก็นักทุนระยะ
ก็ขายไปสุทธิเมื่อวานเนี่ย สองพัน กว่าล้านนะครับ

เออ ก็วัดเปลี่ยนกันหมุนกัน

เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยอย่าตามได้
ดูแล้วน่าจะลงยากนะคุณปิ๊ก
ก็ยังทรงอยู่ลักษณะนี้แหละนะครับ
อะกลับไปดูฝั่งต่างประเทศบ้างคุณปิ๊ก
โอ้โหก็ตามคาดสิครับก็อัตราดอกเบี้ยก็ปรับขึ้นนะครับ
ดอกเบี้ยนโยบายของฝั่งอเมริกาครับ
ก็ปรับขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ
อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับครับผม
ก็ตามคาดนะ พอตามคาดอย่างนี้แล้วก็ตัวตลาดเองนะครับ
ทั้งตลาดตราสารหนี้ทั้งในส่วนของตลาดทุน

ถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นเนี่ย
ตลาดหุ้นจะต้องปรับตัวลงนะโดยหลักการถูกไหม
ใช่ ถ้าเซอร์ไพรส์ ถ้าเซอร์ไพรส์นะ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นดาวโจรเลยปิดบวกไปนิดเดียวนะครับ
ปิดบวกไปประมาณ แปดสิบ กว่าจุดนะครับ
แล้วก็ทางฝั่งยุโรปก็ดูแล้วทรงๆเหมือนกันบวกนิดเดียวนะครับ
แสดงว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ทั่วโลกไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่เซอร์ไพรส์นะครับก็รับทราบดูดีนะฮะ

ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็บวกมาโอ้โหเกือบเกือบเกือบเกือบสิบเหรียญนะ อืม

เพราะว่าทองคำนี้ถ้าเราดูราคาโอ้โหนอนก้นเลย
ลงมานี่พันสองร้อยห้าสิบเหรียญแถวๆนี้นี่สักพักแล้วนะ

แล้วก็มองไปในอนาคตนะปี หน้าแล้วอืม
ตอนนี้เนี่ยเฟสปลายปีนี่การประชุมครั้งสุดท้ายแล้วปรับขึ้นหนึ่งครั้ง
แล้วเขาก็ว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเห็นปรับขึ้นอีกสักสามครั้งนะ
เพราะว่าตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ต้องติดตามของปีหน้าทางฝั่งอเมริกัน

ยังไม่เข้าเป้าเป้าอยู่ที่สองเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งปลายๆนะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ
แต่เป้าระยะยาวของเฟดเองก็อยากจะเห็นอยู่ที่สองนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นมาแน่นอนอัตราดอกเบี้ยต้องตามมา

เทียบกับอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณ
สองเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในตลาดหุ้นหรือลงทุนในตราสารชนิดอื่น

ใช่ ดอกเบี้ยดีอยู่แล้วก็ไปลงตราสารหนี้ไป นะครับ
แต่จริง ๆ ตลาดหุ้นปีนี้ทั่วโลกนะครับปรับตัว

ถือว่าใช้ได้นะเป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลย
สำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะถ้าเรากระจายการลงทุนไปในต่างประเทศด้วย

แต่ก็นำมาด้วยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีของฮ่องกงของจีนฮ่องกง
เขาก็จะมีกลุ่มพวกนี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับ
วันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยจริงๆ ผมอยากให้ทุกท่านนึกถึงภาพ อืม
อะไรที่เราไปเดินดูในชีวิตประจำวันเนี่ย คิดกลับมาเป็นส่วนการลงทุนได้นะ อ่าครับผม
อย่างล่าสุดนี่มอเตอร์โชว์คุณปิ๊ก
อ่ามอเตอร์เอ็กซ์โป ครับ เออมอเตอร์เอ็กซ์โป เป็นยังไงบ้างคุณปิ๊ก
โอ้โหเห็นบอกยอดขายนี่เติบโตขึ้นกว่าคาดพอสมควรเลยนะฮะ
จากปีที่แล้วเนี่ยจัดมาได้ สามหมื่นสองพัน กว่าคันเนี่ย
ปีนี้ยอดขายอยู่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าคัน

โอ้โหไม่แน่ใจว่ารถคันแรกมาเปลี่ยนเป็นรถคันที่สองหรือเปล่า
ถ้าใครจำได้ตอนรถยนต์คันแรกนะครับเมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ย
ก็ทำให้ยอดจองรถยนต์พุ่งทะลุสถิติเลย
นั่นน่ะสิแล้วตอนนี้เนี่ยอายุการใช้งานรถ
ครบห้าปีแล้ว ห้าปีแล้วเอ๊ะขอเปลี่ยนหน่อย
ถ้าเกิดดูจากตัวเลขนะครับของยอดจองเนี่ยรู้สึกว่าคนที่เป็นดาวเด่นปีนี้
โอ้โหเป็นดาวรุ่งน้องใหม่ป่ะ เอ็ม จี นี้ขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยนะ
โอ้โหการเติบโตก็สูงพอสมควรนะครับ นะครับ
จริงถ้าเกิดคุณไปเดินดูตาม ค่ายรถยนต์เนี่ย
แน่นอนนะเพราะว่าบริษัทเนี่ยรถยนต์หลายคันหลายยี่ห้อเลยนะ
ก็คือมีฐานผลิตอยู่ในบ้านเราไง
พอฐานผลิตอยู่บ้านเราเนี่ยก็จะมีพูดง่ายว่าพวกชิ้นส่วนรถยนต์ใช่ไหมฮะ
ซึ่งก็เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หลายที่เหมือนกันนะ
ตั้งแต่ทำเพลาบ้างละใช่ไหมทำไฟนะฮะทำถังน้ำมันทำชิ้นส่วนแชสซีต่างๆนานา
ก็จะทำให้ตัว บริษัทพวกนี้ถ้ายอดขายรถยนต์เติบโต

ในกลุ่มของรถยนต์เนี่ยคุณปิ๊กได้ไปจองเขาหรือยัง
ผมยังนั่งรถตู้สาธารณะอยู่ฮะ รู้สึก รู้สึกประหยัดกว่า ครับ รู้สึกประหยัดกว่า นะนะครับ
ก็ในกลุ่มรถยนต์เนี่ยก็จะมีจริงถ้าเกิดใครเห็นเทรนด์นะ
ยกสูงหน่อย ถูกใจหน่อยราคาย่อมเยาหน่อย ใช้คันใหญ่ ๆ ขึ้น ใช่ครับ อืม
ก็ทำให้ตัวเลขของยอดจองรถยนต์นี้ดูดีขึ้นนะ
ครับก็จะเป็นรถนั่งส่วนบุคคลซะเยอะหน่อยนะฮะปีนี้ก็เติบโตค่อนข้างดี
ส่วนที่เป็นรถกระบะรถใช้เพื่อการเชิงพาณิชย์ก็เติบโตเหมือนกันนะ
แต่ว่าเติบโตในอัตราที่น้อยกว่ารถนั่งส่วนบุคคล
ซึ่งก็แน่นอนนะจากที่คุณเน็ตว่าเนี่ยก็คือรถยนต์คันแรกนะอาจจะขยับขยาย
ถูกไหมฮะเปลี่ยนรถเปลี่ยนรุ่นแล้วก็โมเดลปีนี้เนี่ยก็มีโมเดลใหม่ๆเข้ามาพอสมควรทีเดียว
นะครับมาดูยอดจองรถมอเตอร์ไซค์ โอ้ก็ไม่ได้โตมากนัก เป็นไงฮะ
นะครับยังคงที่อยู่นะ
ก็จากปีก่อน สองพันสิบหก เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อย ตอนนี้ปีนี้ก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ
ตอนนี้ลิงก์เข้าในส่วนของกลุ่มตลาดทุนแล้วนะครับ
เมื่อไหร่ที่ดูยอดจองรถยนต์เสร็จปุ๊บมาดูในกลุ่มของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับรถยนต์
ชิ้นส่วนนะฮะ ชิ้นส่วนใหญ่ไหมในตลาดหุ้นบ้านเรา
ก็ถือว่าใช้ได้นะก็ใหญ่เหมือนกันแต่ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดใครติดตามข่าวเนี่ยหรือใครเป็นนักลงทุนเนี่ย
จะรู้ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะซบมานานมาก
ก็ตามยอดขายลดนะ ลดยอดขายการบริโภคภายในประเทศ อืม
รู้สึกมันจะชะลอชะลอลงนะครับ
ก็ทำให้ตัวรถยนต์ยอดขายอาจจะเบาบางลง
ก็ทำให้ตัวชิ้นส่วนเนี่ยพูดง่ายๆแต่ก่อนนู้นเนี่ยเคยแหมไฉไลนะ
ก็เงียบอยู่ตั้งนาน แต่ปีนี้รู้สึกว่าเริ่มฟื้นตัว
ถ้าเกิดใครดูที่กราฟนะครับในยอดขายเนี่ย car sales growth เนี่ย
ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบแปด นะที่คาดการณ์นะครับ ครับ
จะเห็นว่าปี สองพันสิบสี่ รู้สึกว่าหนักเลยคุณปิ๊ก
อ่านี่รถยนต์คันแรกไง ถูกไหม
ใช่ แล้วก็ปี สองพันสิบสอง นี่รู้สึกโอ้โหพุ่งกระฉูดเลย
ก็รถยนต์คันแรกหลังจากนั้นก็จะซบ ซบลงมา

แต่ปีนี้นะครับ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยปรับตัวขึ้นดีกว่าปี สองพันสิบหก ขึ้นมานะครับ
แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ก็คาดว่าน่าจะ growth นิดหน่อยไม่เยอะมากนัก นะครับ ครับ
นี่ก็ทำไฟหน้ารถฮอนด้า

ซึ่งตอนนี้หลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำ buy อยู่ สอง ตัวนะ
ก็เห็นภาพนะฮะว่าในการลงทุนเนี่ยถ้าเรามองภาพทั่วไปเนี่ยที่เราไปเดินนะ
งานมอเตอร์เอ็กซ์โปคนคึกคักยอดจองเยอะ
ก็มาลิงก์กับกลุ่มหุ้นที่อยู่ในเกี่ยวข้องกับกลุ่มพวกนี้ได้นะครับ

อยากให้ทุกท่านเอาเรื่องการลงทุนมาใกล้กับชีวิตหน่อย
ใช่ครับ ครับ นะครับแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ นะครับ
ครบถ้วนครับคุณเป๊ก ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับผม